เย็นนี้บอกเลยว่าอินดี้หล่อกว่า

เราจะได้เจอกันแล้วกับละครไทยรัฐทีวีนะคะ
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราเห็นตัวอย่างละครกันไปแล้ว

เป็นละครเฮฮาสนุกครบรถ

คุณผู้ชมจะได้ชมเป็นตอนแรกด้วย
ประเดิมตอนแรกด้วยการมาเจอกันของ

รับบทบาทดอนเป็นเกษตรอำเภอหนุ่มไซซื่อหล่อด้วย
มีเหตุให้ต้องมาทำงานต่างบ้านต่างเมืองนะคะ
ได้มาพบกับฮายชุติมา
รับบทเป็นน้องปอยลูกสาวกำนันค่ะ

แต่มีเหตุให้ต้องกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดด้วย
ซึ่งฉากเปิดเนี่ยเป็นการเจอกันของพระเอกนะคะ

ซึ่งฉากเปิดเนี่ยเป็นการเจอกันของพระเอกนางเอกครั้ง
กไม่ธรรมดาอยู่แล้วจะมาเจอกันสวยเหรอ
ไม่ใช่จ้ะเขามีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่เนี่ยปะทะคารมกัน
เป็นคู่กัดกันตั้งแต่แรกเจอค่ะงานนี้บอกเลยทั้งไฮทั้งอินดี้ทุ่มสุดตัวนะคะพระเอกเราเนี่ยยอมเจ็บตัว

จริงจังขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

ความสวยมากกว่าค่ะที่แบบเปิดเรื่องมาก็คือ
โดนทั้งควันรถคนแบบว่าเตะกระเป๋าล่วงจากรถบ้าง
แล้วก็แบบมีโครนอะไรอย่างนี้ล้มคือหลายอย่างมากค่ะ
สภาพก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ เขาพูดไปนี่ผมไม่กล้ามองหน้า
เลยนะ ทำไมอะ หันมาปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย เอ้าทำไมไม่ keep character มันต้องแบบ
มันต้องแบบสงสารอุ้ยเห็นใจรักอะไรอย่างนี้

เป็นความตั้งใจแต่มันจะตลกตรงที่ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วย
พอดีอะไรอย่างเงี้ยยังจะกล้าหันมาถามว่าใช่เหรอสภาพแย่แย่มากเลยเหรอ

หนูก็งงนะหนูก็ยังรู้สึกว่าหนูสวยอยู่
ก็หนูสวยอยู่ครั้งนี้คือแบบมันยากด้วยแล้วก็สนุกด้วย
คือทั้งทีมงานทั้งนักแสดงก็แบบทุ่มทุนกันเต็มที่มาก
พระเอกเขาก็หล่อ หล่อนางเอกเขาก็สวยสวย
นางร้ายก็แซ่บแซ่บ ใครอยากเห็นฝีมือทางการแสดงของเชอรี่เดี๋ยวรอติดตาม